จากเรื่องของวัวมาดูเรื่องของงู
คุณป้าท่านหนึ่งนั่งเล่นอยู่ในบ้านดี
นั่งเล่นโอ้โหกำลังเพิดเพลินเจริญใจอยู่นะฮะ

เลื้อยเข้ามารัดขานะคุณ

ถ้าฝันเนี่ยอาจจะเจอคู่นะฮะแต่นี่เรื่องจริงคุณผู้ชมเลื้อยเข้ามารัดขา
แต่คุณป้าโชคดีมีทักษะในการเลี้ยงงู
จึงมีวิธีทำให้งูนั้นผ่อนคลายแล้วก็ คลาย การรัดออกไปได้ หันไปไม่ใช่น้องลาย
โอ้โห ไม่ต้องโทรเรียกตำรวจไม่ต้องโทรเรียกกู้ภัยเลย

แต่ว่าคุณป้าเขามีวิธีเพราะอะไรรู้ไหมครับ
เขาบอกว่าคุณป้าประทวนศรีสังวาอายุ หกสิบ ปี
นั่งเล่นอยู่ภายในบ้านแล้วมีงูเหลือมยาวสี่เมตร
เซนติเมตรคุณตัวเกือบห้าเมตร

แต่ว่าคุณป้าประทวนได้เลี้ยงงูเหลือมเพศเมียยาวสามเมตรแปดสิบเซนติเมตร
หรือว่าชื่อน้องพลายขาวไว้อยู่แล้ว
คือเลี้ยงมาร่วม ห้า ปี คุณป้าก็เลยรู้จักสัญชาตญาณของงู

ช่วงเกิดเหตุคุณป้าประทวนกำลังนั่งเล่นอยู่ภายในบ้าน
ระหว่างนั้นรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างมารัดขา
ป้าตอนแรกก็ตกใจคิดว่าเป็นน้องพรายที่เลี้ยงไว้
น้องพลายขาวที่เลี้ยงไว้มาลัดขา
หันไปดูอีกทีอ้าวน้องปลายขาวยังนอนอยู่เลย

อันนี้พลายดำหรือเปล่าหรือน้องเพลิงอะไรหรือเปล่านะฮะ
ลงไปตะลึงเลยเพราะมีงูเหลือมอีกตัวขนาดใหญ่
กำลังรัดขาตัวเองอยู่แล้วก็ตัวใหญ่กว่าน้องพลายขาวอีกนะนะครับค่ะ
แต่ว่าเพราะตัวเองเลี้ยงงูมาตลอด

ทำให้รู้สัญชาติยานของงู

ค่อยลูบตัวของงูยักษ์ตัวนั้นที่มารัดขา
ลูบเบาพยายามพูดคุยด้วย
ไม่รู้พูดคุยอะไรอาจจะลูกเอ้ย
อย่ามารัดขาป้าเลยลูกเอ้ยนะฮะ
งูเหลือมตัวนั้นเริ่มคลายตัวและเลื้อยจะไปหาน้องพราย
หลังจากนั้นตนเองก็เลยรีบโทรศัพท์แจ้งกู้ภัย

เชื่อว่างูเหลือมตัวใหญ่ดังกล่าวน่าจะเลื้อยมาจากหลังบ้านที่เป็นป่า

ได้กลิ่นของน้องพรายที่เป็นงูเพศเมีย

เขามาหาคู่มาหาแฟน
เลยพยายามจะเลื้อยเพื่อมาผสมพันธุ์กับน้องพราย
แต่เข้าใจผิดคิดว่าขาของคุณป้าประทวนเป็นน้องพราย
จึงเข้ามาพยายามรัดขาของตัวเองด้วย
หรืออาจจะเป็นเพราะความหิวนะครับ
หลังจากนั้นนะครับทีมกู้ภัยก็มา
ก็ใช้เชือกคล้องคออยู่ประมาณห้านาที
สามารถจับตัวน้องพรายดำไปได้

น้องไพรดำไปได้และนำใส่ถุงปุ๋ยแน่นอนนะครับ
เขาก็ต้องปล่อยคืนธรรมชาติตัวใหญ่ขนาดนี้
เกือบห้าเมตรนะคุณ ค่ะ
โชคดีนะที่คุณป้าประทวนรู้จักวิธีการไงคุณ

ถ้าเป็นคนอื่นคงตกใจยิ่งดิ้นงูยิ่งรัดเข้าใจไหมฮะ
แล้วเดินไปไหนไม่ได้ก็คือรัด
รัด ขา เออนะครับอืมนิ่งอยู่ตรง นั้นแหละ
คุณป้าประทวนนี่อยากให้ได้ตำแหน่งใหม่มากเลย
ว่าฮะ ผู้ชำนาญการพิเศษด้านการปลอบประโลมงู
เออนะโอ้โหแล้วตัวใหญ่ขนาดนี้
ถ้าเป็นคนทั่วไปคุณสุภาษาราอยู่ดีเนี่ย

กว่ากู้ภัยจะมาคุณก็โดนรัดโดนกินแล้วนะ

ก็โชคดีไปสำหรับคุณป้าประทวนนะครับ